เป็นเหตุการณ์ปิดล้อมจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็ทางภาคใต้
นักค้ายาเสพติดคนนี้ชื่อว่าบังรน ค่ะ
จากค้ายาเสพติดแล้วยังก่อคดี
ยิงคนตายมาที่พัทธลุงแล้วก็หนีมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดตรัง
ตำรวจเขาไล่ติดตามจนรู้ว่าหลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้
แต่ว่านายคนนี้เคยประกาศเอาไว้นะครับ
บอกว่ายังไงไม่ยอมอ่อนข้อให้ตำรวจ

พาแม่มาพาแฟนมาสุดท้ายไม่ยอมนะ
ค่ะ แล้วเจ้าตัวก็ตัดสินใจยิงตัวตายจริงนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่ฮะ คือผู้หญิงที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ออกมาให้ออกมาเนี่ยคือแฟนสาวของผู้ต้องหา

ผู้ต้องหาชื่อว่าบังรนนะครับนายฮารนอุเซนหรือว่าบังรนวัยสี่สิบปีนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายแล้วก็เป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่

เจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากไปปิดล้อมเพื่อจะจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
แม่ของบังรนเนี่ย ให้มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมลูกชายให้ยอมมอบตัวอยู่สามชั่วโมงกว่าแต่ไม่เป็นผล

บังรนเนี่ยอยู่ในห้องในบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านญาตินะครับ

แล้วมีช่วงหนึ่งหลังจากที่แม่พยายามเจรจายังไงก็ไม่เป็นผลเนี่ย
แฟนสาวเนี่ยเขาออกมาเพื่อจะเจรจากับเจ้าหน้าที่ อยู่ดี ยังไม่ทันได้คุยอะไรเลยนะ
ตอนที่เดินออกมาเนี่ยนะไม่รู้ว่าบังรนจะให้ออกมาพูดอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะ

แฟนสาวคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็กลับเข้าไปดูว่าเสียงอะไร
พอเข้าไปถึงเขาก็ร้องไห้ แล้วก็ออกมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขายิงตัวตายแล้ว
นี่ฮะเห็นไหม เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกว่าออกมาก่อนออกมาก่อนแล้วถึงเข้าไปเคลียร์ที่เกิดเหตุ
นี่ฮะหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูทรภาคเก้า ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับ
นำหมายจับไปปิดล้อม บ้านปูนชั้นเดียวในสวนยางพาราห่างจากถนนสายกันตังหาดยาวอำเภอกันตังจังหวัดตรังประมาณสามร้อยเมตร
นายฮารนอุเซนหรือว่านายบังรนอายุสี่สิบปีเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุง
ในคดีฆ่าผู้อื่นก่อเหตุเอาไว้เมื่อกันยายนปีหกสอง นะก็หลบหนีคดีนี้อยู่นอกจากเรื่องของการค้ายาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วก็มาเจอตัวเนี่ยฮะ มาซุกซ่อนตัวอยู่ที่นี่บ้านหลังนี้เป็นบ้านญาตินะครับ
เจ้าหน้าที่นำกำลังมาปิดล้อมกดดันให้มอบตัวอยู่นานเพราะรู้ว่ามีอาวุธปืนด้วยนะครับ
รู้ว่านายบังรนเนี่ยอยู่ในห้องกับแฟนสาวก็ให้แม่มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัวสามชั่วโมงไม่เป็นผล
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแฟนสาวที่อยู่ด้วยเนี่ยพยายามจะออกมาเจรจาพูดคุยอะไรกับเจ้าหน้าที่สักอย่างอยู่ดีๆเสียงปืนดังขึ้น
ตายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบในห้องนะครับ ในห้องนอนในบ้านไปเจอบังรนสวมเสื้อยืดสี
กรมท่ากางเกงขาสั้นสีฟ้านะครับ เสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างเตียงในท่านั่งคุกเข่า
โน้มตัวหมอบไปข้างหน้า มีบาดแผล จากอาวุธปืนที่ยิงเข้าที่หน้าผาก
ลุศีรษะด้านหลังเลยนะฮะมือขวายังกำอาวุธปืนเอาไว้นะครับ
เป็นปืนจุดสามห้าเจ็ดที่ใช้ยิงตัวเอง แล้วที่เอวยังมีปืนเก้ามมอีกกระบอกหนึ่งใกล้กันยังมี
วดเบียร์ที่ยังกินไม่หมดล้มอีกหนึ่งขวด เจ้าหน้าที่ที่มาปิดล้อมอยู่นี่ก็อาวุธครบมือ นะฮะ หลังการเสียชีวิตของบังรนนะครับ ค่ะ
แม่เองที่มาช่วยเจรจาอยู่สามชั่วโมงกว่าไม่เป็นผล ก็ร้องไห้นะครับ
แฟนสาวของบังรนที่อยู่ด้วยตลอดเนี่ยนะฮะก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ฮะแฟนสาวบอกว่าบางรนเนี่ยเขาบอกให้ไปเปิดประตู
พอไปเปิดประตูเนี่ยปึ้งเลยยิงเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายห้าจุด
ในพื้นที่หมู่สี่บ้านทุ่งส้มตะบนบางศักดิ์อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาตามหมายจับต่างนะครับ
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือบังรนนะครับ
หลังจากที่สืบทราบว่าหลบมานะฮะหนีคดีมานะครับ
ทีแรกเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านพ่อกับแม่ของบังรนก่อนนะครับ
รวมทั้งบ้านต้องสงสัยแล้วก็ขนำหลังหนึ่ง
ไปเจอยาบ้าหนึ่งพันสี่ร้อยเมตร
แล้วก็สืบทราบว่าบังรนเนี่ยผู้ต้องหาคดียาเสพติดและฆ่าคนตาย
บซ่อนตัวอยู่กับแฟนสาวที่บ้านญาติหลังนี้เนี่ยฮะ
แล้วก็มาปิดล้อมจับกลุ่มอยู่นานนะครับสุดท้ายยิงตัวตาย
บังรนหรือนายฮารนอุเซนเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่
ติดอันดับหนึ่งในสิบของจังหวัดตรังนะครับ
ตำรวจต้องการตัวมานานแล้วมีประวัติอยู่ในแฟ้มประวัติอาทยากรรม
มีเครือข่ายรายย่อย ในพื้นที่จังหวัดตรังคอยส่งยาเสพติด
แล้วก็ใช้เป็นที่พักยาเสพติดเยอะแยะ
มีพฤติกรรมในการติดตามทวงหนี้โหดด้วยนะ
ล่าสุดก็ไปยิงรถเก่งเขาพลุนสี่สิบกว่านัด
แล้วมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพก่อเหตุไว้ที่พัทธลุง
แล้วก็หนีมาที่จังหวัดตรังพื้นที่ของตัวเอง
ก่อนหน้านี้ นายฮารนหรือบังรนเคยประกาศศักดาไว้ว่า
ยังไงก็ไม่อ่อนข้อให้กับกฎหมายและตำรวจ
ขอตายดีกว่าให้ตำรวจจับ
สุดท้ายวันนี้ฮะไม่ยอมให้จับจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมกดดันอยู่นานนะครับ
ก็เลยตัดสินใจยิงตัวตายนะฮะ
บังรนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ที่ก่อเหตุเอาไว้ล่าสุดคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองด้วยนะครับ
ตอนนั้นร่วมกับพวกห้าคน
ใช้รถกระบะสีบรอนทองพร้อมกับปืนสงคราม

ขับประกบรถเก๋งแล้วไล่ยิงถล่มจนพลุนสี่สิบหกรู
รถเก๋งเนี่ยตกข้างทางนะครับ
นี่คือภาพที่เกิดเหตุเอาไว้
เมื่อปีหกสองช่วงเดือนกันยายนในตอนนั้นนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นายนิรันดรชูรักอายุสี่สิบปี
ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตอยู่คาพวงมาลัยรถ
แล้วก็มีคนที่หนีรอดไปได้อีกสองคน
สาเหตุตอนนั้นก็คือขัดแย้งผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสาย ลำปัมทะเลน้อย
อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงห้ากันยายนปีที่แล้ว
นี่ฮะ สุดท้ายไม่ยอมให้ตำรวจจับจริง นี่ค่ะ ค่ะ